เพณีของชาวอีสานใต้พูดเลยว่าน่าสนใจ
แม้แต่ชื่อก็ยังน่าสนใจนั่นก็คือประเพณีเรือมตรัส
อื้อหื อดูค่ะ น่าสนใจนะ เออ ก็
ก็น่าสนใจที่น่าสนใจกว่าคือชื่อประเพณี
ขออีกทีได้ไหม เรือมตรดค่ะ
เป็นภาษาเขมรถ้าเอาไปเป็นไทยก็คือ
ตรุษสงกรานของชาวเขมรถิ่นไทยนั่นแหละค่ะ

เป็นประเพณีเก่าแก่โบราณสืบทอดกันมานานแล้วแล้วบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยหาดูยากด้วยนะคะจะดู ได้เฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นและจะจัดในช่วงเดือน อืม
ตรงกับช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายนนั่นแหละค่ะ
ส่วนขั้นตอนของการเล่นเรือมตรดเนี่ยนะคะก็คือ
เมื่อถึงวันนัดหมายวันเลิกงามยามดีเนี่ยค่ะ
จะมีแม่เพลงและตังเข่า
เขาจะนัดรวมพลกันที่จุดใดจุดหนึ่งของหมู่บ้าน
เพื่อที่จะทำพิธีไหว้ครูเพลง

ซึ่งตังเขานี้เป็นใครตังเขาจะเป็นผู้ประกอบพิธีให้
พอเริ่มทำพิธีปุ๊บจะมีการรดน้ำมนต์
และอวยพรให้กับคณะเรือมตรดนี่แหละค่ะ
ส่วนแม่เพลงก็คือคนที่นำร้องเพลงเนี่ย

จากนั้นก็จะนำขบวนออกไปรับบริจาคทานแต่ละบ้าน
ขบวนนี้เคลื่อนไปบ้านไหนบ้านนั้นก็ออกมาร้องรำทำเพลง
รวมถึงบริจาคทรัพย์สินเงินทองปัจจัยได้ด้วยเหมือนกัน
จากนั้นแล้วนะคะก็จะนำแป้งมาประและรดน้ำคณะเรือมตรด
อารมณ์คล้ายกับว่าเล่นสงกรานกันแบบนั้น
แต่จะมีพิธีการพิธีกรรมทำอย่างเป็นทางการ
มีรูปแบบที่ชัดเจนนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ทำพิธีรับคณะเรือมตรด
เขาเชื่อกันว่าจะนำพาความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีมาสู่บ้านนั้น

ส่วนเงินที่ได้รับบริจาคจากแต่ละบ้านเนี่ยนะคะ
คณะเรือมตรดก็จะนำไปถวายที่วัดค่ะ
เพื่อให้เป็นการทำบุญทำทานรวมถึงทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เป็นอีกหนึ่งประเพณีของชาวอีสานใต้ที่เราเองก็ไม่ค่อยได้เล่าไม่ค่อยได้พูดถึงเหมือนกัน
ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะคุณพีรพัฒน์เสกแทร่งด้วยค่ะ
เพราะว่ามีทั้งเสียงดนตรีที่ไม่ค่อยคุ้นหู

มีกลองมีปี่นะคะแล้วก็การไล่รำในลักษณะที่เป็นของเขา
น่าสนใจยังไงเดี๋ยวมีอะไรแบบนี้อีกก็จะนำมาฝากกันด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องของพิธีกรรมมันก็มีหลากหลายรูปแบบแต่ละท้องถิ่น
อย่างอีสานใต้ก็มีแบบนี้แต่นี่